เอาคุณผู้ชมเรื่องที่ต้องดูแลให้ดีก็คือบ้านช่องห้องหับเรานั่นแหละ
จะออกจากบ้านก็ล็อกกอนให้เรียบร้อย
แต่มันก็ไม่วายอยู่ดี
สมัยนี้นะแม้บ้านจะล็อกไว้เรียบร้อยแต่เขาก็มีทางเข้า

โจรรายนี้ขอตั้งฉายาให้ว่าเป็นสไปเดอร์แมนโจร
ไปดูค่ะคุณผู้ชมไปช่วยกันจับด้วยเถอะ
บุกเข้าบ้านนะเขาใช้วิธียังไงรู้ไหม

วิธีงัดแงะงัดแงะแบบนี้งัด

ทำทุกวิถีทางเลยทั้งงัดทั้งถังทั้งงัดทั้งแงะเนี่ยนะคะ ครับ
อยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่บริเวณชนรับประทานท่าดีหมู่หนึ่ง
ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
วงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเห็นคนร้ายกำลังงัดแงะเข้ามาในบ้านนะคะ
เสร็จแล้วภาพก็ตัดไปที่คนร้ายเข้ามาในบ้านแล้ว
หลายคนงงใช่ไหมว่าเข้ามาในบ้านได้ยังไง
เพราะว่าตอนที่ภาพไปตัดให้เห็นตอนที่โจรกำลังงัดเข้าบ้านเนี่ย

เห็นอีกทีอ้าวเข้ามาในบ้านแล้ว เพราะอะไรล่ะคุณผู้ชมโจรเข้ามาได้
เราจะให้คุณผู้ชมดูหลักฐานอย่างชัดเจน
โจรเข้ามาทางนี้ทางนี้ค่ะนี่คุณพี่เขาชี้ให้ดู
นี่โอ้โห ฝ้าเพดานทะลุเลยค่ะ
เข้าใจแล้วทำไมถึงเรียกเจ้าโจรสไปเดอร์แมน
ทำตัวเป็น ไอ้แมงมุม เกาะกำแพงมา
โอ้แต่ไอ้แมงมุมมันเป็นฮีโร่นะ
อันนี้ไม่ใช่นะโจรนะ นั่นน่ะสิ
ลูกสาวเจ้าของบ้านคือคุณนารีการค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าปกตินะที่บ้านเนี่ยจะอยู่กันสี่คน
คือพ่อแม่ตัวคุณนรีการเองและน้องชาย
แต่มีอยู่คืนนึงไม่มีใครอยู่บ้านเลย

พอกลับบ้านมาโอ้โหสภาพที่เห็นเนี่ยคุณ
ข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้
ตำรวจมาตรวจสอบพบว่าคนร้ายเนี่ย
พยายามใช้มีดพระงัดประตูหลังบ้าน
แต่มันมีเหล็กดัดขวางประตูอยู่ก็เข้าไม่ได้

ใช้วิธีอื่นก็เลยปีนหลังคาบ้าน

แล้วเนี่ยค่ะก็โรยตัวลงมาเข้าไปภายในบ้าน
เดี๋ยวคิดว่าตัวเองเป็นซันตาคลอสเหรอคะคุณ

ยังไงเนี่ยแต่ทำแบบนี้มันไม่ได้
พอเขาเข้ามานี่นะเขาก็มาขโมยเงิน
เงินที่เขาเก็บเอาไว้หนึ่งหมื่นบาท
กับพระพุทธรูปบูชามือถือกุญแจรถจักรยานยนต์
คุณนรีการบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วอะ

ถูกแล้วก็เว้นระยะห่างจากครั้งที่หนึ่ง สอง สามมาประมาณสามปี
โหยไม่ไม่เห็นใจกันเลยอะค่ะ
ทำแบบนี้นะแล้วทุกครั้งเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แต่ตอนนี้เจ้าของบ้านบอกว่าเอางี้แล้วกัน
ตอนนี้สื่อออนไลน์มันยอดนิยม
คุณผู้ชมท่านไหนเห็นเบาะแสของผู้ร้ายรายนี้
โทรศัพท์ไปบอกเจ้าของบ้านเขาด้วย
เจ้าของบ้านมีเงินรางวัลนำจับให้ด้วยนะ
หนึ่งหมื่นบาทเลยเออเนี่ยค่ะช่วยเขาหน่อยเถอะ ขึ้นมาสี่ครั้งแล้วอะ
ไม่เคย ไม่เรียกขึ้นอันนี้เรียกลง ลงบ้านมาสี่ครั้งแล้วอะ
แล้วก็ไม่เคยจับได้ด้วยคราวนี้ก็ยังจับไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมช่วยเจ้าของบ้านหาคนร้ายหน่อย
ใครมีเบาะแสนะคะก็แจ้งเจ้าของบ้านไปด้วยแล้วกัน
รวมไปถึงอย่าลืมสอดส่องดูแลบ้านของตัวเอง

ต่อไปต้องทำกรอนล็อกหลังคาไหมคะ?
โอ้โห คือ อืม ทากาวตาช้าง
ฟังแบบนี้แล้วก็น่าเห็นใจเจ้าของบ้านจริงนะ

แล้วกล้องวงจรปิดชัดขนาดนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยอะ

หาตัวคนร้ายหน่อยน่าสงสารจริงกับเจ้าของบ้านนะครับ
เราเล่าให้คุณผู้ชมนั้นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและ ห่วงใยจากใจตลอด ข่าว นะจ๊ะด้วยรักและ ห่วงใย จากใจ ตลอด ข่าวค่ะ